ขึ้นชื่อว่าไก่ชนแล้วห้าว

เปิดเล้าออกมานี่ก็พร้อมคนพร้อมใส่เดียวหมดอะ
ไปดูซิว่าไก่ตัวนี้โอ้โหทำไมถึงได้ห้าวขนาดนี้ครับ

คนนี่แหละ ก็ดูที่พร้อมใส่ก็มาดิครับก็มาดิครับ

โอ้โหไก่จำเจ้าของไม่ได้เหรอ
จริงเขาอาจจะเคยฝึกแบบนี้ไงคุณนึกออก

อาจจะเป็นหนึ่งในการฝึกไก่ชนเขา
ใช่ดิฉันว่าอาจจะเป็นการฝึกแล้วก็คือเขาเคยฝึกแบบนี้
ทีนี้พอเปิดมาแล้วทำท่านี้ไก่คิดว่าพร้อมชนเต็มที่
เอาสิไปชนเหนื่อย

เหนื่อยสิไม่เหนื่อยได้ไงโอ้โหไก่นี่แหมพอถึงช่วงวัยมันหนุ่มเนี่ยนะ

ตอนคุณหนุ่มอะนะก็ห้าวเหมือนกันนะเราอะ
ไม่ไม่ค่อยอยากพูดถึงตอนนั้นเท่าไหร่

ไม่ค่อยอยากพูดถึงตอนนั้นเท่าไหร่
ปล่อยผ่านนะ ข้ามได้ข้ามไปเลย
โอเคงั้นข้ามเรื่องอดีตเล่าเรื่องปัจจุบันกันดี